การเข้าพบเจ้าหน้าที่ตามหมายเรียกครั้งที่หนึ่งค่ะ

ซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะเวลาสิบแปดนาฬิกา
นกน้อยพร้อมด้วยทนายความส่วนตัวได้เดินทางมาพบพันธ์ตำรวจโท
ผลิตอรันบุญมาตุลรองผู้กำกับสอบสวนสพเมืองอุดรธานี

โดยเจ้าตัวได้ทำการปฏิเสธข้อกล่าวหา
พร้อมกับให้เหตุผลว่าเป็นการร่วมลงทุนทำธุรกิจ
ตำรวจจึงได้สอบสวนปากคำแม่น้องน้อยเพิ่มเติม
และให้พิมพ์ลายนิ้วมือแล้วก็ปล่อยตัวกลับนะคะ
ซึ่งหลังจากนี้ตำรวจจะเรียกคู่กรณีมาสอบปากคำ
พร้อมกับรวบรวมหลักฐานเพิ่มเติม
ในการพิจารณาสั่งฟ้องคดีต่อไปค่ะ
นี่ก็ถือว่าเป็นสองประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจ
โดยเฉพาะเรื่องของคดีช่อโกงแม่นกน้อยอุไรพรเนี่ย
เป็นสิ่งที่แฟนคลับแฟนเพลงเนี่ยลุ้นเหลือเกินนะ

ก็คือเมื่อวานนี้แต่ว่าพอหกโมงเย็น
แม่นกน้อยไปพร้อมกับทนายความส่วนตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ

เพราะว่าก็อยู่ที่ดุลพินิษฐ์ของทางศาลอีกทีหนึ่ง

เพราะว่าตอนนี้แม่นกน้อยอุไรพรเขาก็เดินทางไป